ดูมีความไม่มั่นใจและสับสนเล็กน้อย

จากตรงนู้นมาฟึ๊บตรงนี้ทีเดียวเลย

ราคาตั้งต้นอยู่ที่ เก้าสิบเก้าบาท
มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะคะ
เริ่มต้นมาราคาก็อยู่ในเลสกลาง
ต้องมาดูค่ะว่าเทียนจะแพงกว่าเก้าสิบเก้าบาทหรือเปล่า
ถ้าแพงกว่าค่ะจะเริ่มสะสมที่ ห้าพัน บาททันที
และราคาเทียนอยู่ที่

เยี่ยมมากค่ะถัวเฉลี่ยคือค่อยๆปีนขึ้นมาเลยนะคะ
ตอนนี้ค่ะคุณเรด้าสะสมไปแล้วค่ะ
พัน บาท ขอบคุณครับ

ต้องมาดูสินค้าชิ้นต่อไปค่ะ
จะต้องแพงกว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท

จะต้องแพงกว่าหนึ่งร้อยสิบสี่บาท
และราคาเสื้อปฏิบัติธรรมอยู่ที่

เสื้อปฏิบัติธรรมนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าบาทค่ะ

แต่ยังมีโอกาสสะสมข้อละห้าพันไปเรื่อยนะคะ

สังขทานตรงนี้จะแพงกว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ บาทหรือเปล่า
และราคาสังกฐานอยู่ที่

โอ้
เก่งมากค่ะสะสมไปอีก ห้าพัน บาท
ทำไมใบหน้าเหมือนผิดหวังนะคะมีเวอร์แบบกังวล
กังวลอะไรคะ คิดว่าคิดว่าตอนนี้คิดว่านะครับ
ผ้าอาบน้ำน่าจะถูกกว่าอันนี้ อันนี้น่าจะแพงสุด
คุณคะอย่าเพิ่งถอดใจค่ะถ้าคุณอยากถอดใจ
ขอให้เป๊กได้ถอดหัวกับไส้แทนคุณกันแล้วกันนะคะ
ขอให้ผ้าอาบน้ำราคาแพงกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็แล้วกัน
จะได้สะสมไปอีกห้าพันบาทเนาะคุณเรด้าเนาะครับผม
มาดูกันค่ะและราคาอยู่ที่
ร้อยสามบาทเป็นไปตามคาดจริงๆค่ะนะคะ
ไม่สามารถสะสมไปอีก ห้าพัน ได้นะคะแต่ว่าวันนี้คุณเรด้าก็รับไปไม่น้อยเลยนะคะ
สะสมไป หนึ่งหมื่น บาท
เรามาดูเฉลยการเรียงลำดับราคาที่ถูกต้องกันสักหน่อยดีกว่า
อุปกรณ์ไปวัดทำบุญที่ราคาต่ำที่สุดในห้าชิ้นนี้คือ
ทูบหอมราคาเก้าสิบเก้าบาทซึ่งคุณเรด้าเรียงถูก
และชิ้นที่ราคาสูงที่สุดคือชุดสังขทานราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนั่นเอง

ตอนที่คุณเรด้าวางเป๊กเห็นแล้วว่าสังกระทานเอ๊ะมันเหมือนจะราคาสูงกว่าหรือเปล่า
แต่ก็บอกไม่ได้อะใจแบบอยากบอกมากอยากบอกมากแต่กลัวโดนไล่ออกเหมือนกัน
นะคะก็ต้องเอาตัวรอดก่อนเลยนะคะ

สนุกครับได้ดูซิตคอมได้เล่นเกมแล้วก็ได้เงินกลับบ้านด้วย

เอาล่ะวันนี้นะคะขอบคุณคุณเรด้ามากเลยนะคะที่มาร่วมสนุกนะคะ

คุณเรด้าได้รับเงินรางวัลกลับบ้านไปหนึ่งหมื่นบาทไม่น้อยเลยทีเดียว
แต่ความสนุกของเรายังไม่หมด
เพราะเรามีความฮาส่งท้ายแถมให้คุณผู้ชม
กับช่วงป่วนปิดร้านไปดูกันเลย

เฮ้ยมันไม่ใช่อันนั้นมันมันไปเรื่อยๆ

พี่เบิร์ดลองถามเจ๊ที่ชอบสเปคแบบไหน
ใช่มันถึงเวลาที่เจ๊จะต้องมีคู่มีอะไรแล้ว
ให้เจ๊เลือกแล้วกันระหว่างผู้ชายหล่อกับผู้ชายรวย

ไม่ถูกเลยอะงั้นเอาผู้ชายหล่อ

นึกแล้วเจ๊ต้องเลือกผม

คนเราเกิดมาเนี่ยมันต้องมีคู่นะ

เพราะโลกเราสร้างมาให้คนมีคู่

อะไรที่มีอันเดียวเราควรหาคู่ให้มัน
ในร่างกาย ทุกวัน
กว่าไปวงไป วัดอะไรแบบ เนี้ย ใช่ใช่ ใช่ ขอโทษนะเจ๊มาสายไปหน่อย
ไม่สายแล้วมั้งนี่บ่ายแล้วนะ มามามา

ไอเนี่ยสามสิบบาทกระดาษทรายห้าบาท
แล้วขัดก้นใส่สวยดีจังเลย

เขาบอกวัตถุมงคล

พุทธคุณเป็นไง อ่า สุดยอดเขาคุยเลยนะนักหนาว่าห้อยเอาไว้นะ ยิงหน้าอกไม่เข้า ค่ะ โอ้ เขาเรียกอะไรนะ อยู่
ฟันแทงไม่เข้าไม่น่าคล้องปุ๊บฟันเหยินเลยฟันไม่เข้าเลย ฟันแทงไม่เข้า คนละอย่าง เมื่อกี้บอกว่าไงนะ
เนี่ยเขาเรียกอยู่ยงคงกระพัน
วัตถุมงคลที่อยู่ยงคงกระพัน แล้วส่วนลำตัว ใช่ อยู่ไปวันวันอยู่ไปวันวัน

หน้าก็ดีแล้ว อย่าขยับแล้วยกมือขึ้น ยกมือยกมือทำไม ให้ยกมือขึ้นเพราะนี่คือการปล้น

ตรงติดกับสะพานบันไดเลื่อนถุยอะไรเนี่ย

อะไรครับมะนาวมะนาว

ช่วยทำเสียงให้หน่อย นี่เลย นะ

ยัง

เออ เออเออเออ นะ นะ
จะร้องทำไมกระสุนโดนฉัน
เป็นยังไงล่ะครับยิงไม่เข้าแสดงว่าของเขาดีจริง
วันนี้หมดเวลาพบกันใหม่ตอนหน้ากับความฮาแบบนี้
ในรายการแกงป่วนด้วนราคา
และตอนนี้ได้เวลาคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านกันแล้ว
เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
เมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด

แล้วจะมาซื้ออะไรก็ซื้อเลยแล้วก็ไปกัน
ซื้อที่ไหนล่ะพี่ไม่อยากดังเหรอ
ไม่อยากเป็นดารากันบ้างเหรอนี่เขานักปั้นมือทอง
กับพี่เอสุภาชัยอะเนย อ่า มาทีไรกูก็รำคาญ
มึงทุกทีแหละไม่ต้องกระซิบหรอก โอ้ยไม่ต้องตะโกน สนิทกับเขาจริงเปล่า แนะนำเรามั่งเด้ พาพาพาพาพาพา

บุรุษหนุ่มคนนี้เป็นใครมาจากไหนไม่มีใครรู้

เพราะขณะนี้เขาเสียสติไปแล้ว